เอาจากวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะทางบขศค่ะ
เปิดเส้นทางนะคะให้เดินรถได้มีสายเหนือสายอีสาน
แล้วก็สายตะวันออกรวมทั้งหมดสิบหกเส้นทางด้วยกันเนี่ยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าก็อยากกลับบ้านแหละได้ใช้บริการแล้ว
แต่พอขึ้นไปใช้บริการค่ะมันต้องเว้นระยะห่าง
พอเว้นระยะห่างทั้งผู้ประกอบการบอกว่าต้องเสียค่าโดยสารเพิ่มเป็นสองเท่า
เพราะลักษณะคือถือว่าคุณนั่งสองที่
ซื้อสองที่ เออเป็นแบบนี้
ผู้ชายที่พูดที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
นั่งรถโดยสารค่ะกลับบ้านก็คือจะกลับจากพัทยา
บ้านอยู่ที่จังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาขึ้นรถ
ปกติเขากลับบ้านห้าร้อยบาทแต่เที่ยวนี้เขาต้องเสียเงินเก้าร้อยสิบบาท
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกออนไลน์นะคะคุณเห็นคุณอ่านอุ้ย
พากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะผู้ชายคนนี้เปิดเผยว่าเขาเดินทางกลับจากพัทยานะคะ
อยู่ที่หนองคายปรากฏว่านี่แหละค่ะจากห้าร้อยบาทค่าโดยสารเป็นเก้าร้อยสิบบาท
ผู้โพสต์บอกว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยอมจ่ายนะจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้าน
แต่ถ้าคนหาเช้ากินค่ำเงินน้อยนะและเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดี
แล้วเขาจะทำยังไงถ้าเขาอยากกลับบ้านเนี่ยนะคะก็เลยฝากเรื่องนี้แชร์ไปถึงรัฐบาลให้ดูให้หน่อยว่ามันใช่ไหม
จะต้องจ่ายสองที่เนี่ยล่าสุดค่ะทางบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาจำกัดสาขาพัทยาชลบุรี
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงบอกว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้โกงราคาหรือคิดราคาเกินจริงนะ
ที่ให้เว้นระยะห่างทางสังคมก็ต้องมีการสับหวังฟันปลากันหรือสองเบาะนั่งได้คนเดียว
ทางบริษัทสั่งให้พนักงานขายตั๋วบอกราคากับผู้โดยสารและสอบถามความสมัครใจก่อนทุกครั้ง
ก็คือแจ้งความสมัครใจแล้วถ้าสมมุติผู้โดยสารสมัครใจจะเดินทาง
ก็คือถึงจะขายตัวให้อ่า
เป็นว่าผลักภาระให้กับประชาชนอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลฝากดูด้วยนะคะ
อาจจะซับซิดี้ซับซิไดท์ส่วนต่างค่าโดยสารไปหรือเปล่า
อุดหนุนช่วยเหลือไหม อุดหนุนไหมนะคะ
ฝากด้วยค่ะเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ